ว่ากันว่าเรื่องอาหารเราก็ไปอร่อยกันต่อ
ขยี้กันให้มันไปเลยนะฮะอิ่มแปร่กันไปเลย

ปกติเทมปุระอะไรเป็นกุ้ง

นอกจาก นั้นก็ยังมีปลาช่อนป๊อปด้วยครับ
คือเจ้าของฟาร์มปลาช่อนที่อ่างทองเนี่ยนะคะเขาเปิดเลี้ยงปลาเนี่ยมานานกว่า ยี่สิบ ปี
แล้วก็พัฒนาแปรรูปปลาเป็นรูปแบบต่าง
ตอนนี้เนี่ยนะคะขายดิบขายดีเตรียมจะขายแฟนชายแล้วค่ะ
ถ้าพูดถึงเมนูปลาช่อนเราก็จะคุ้นเคยปลาช่อนลุยสวนอะไรอีก
ราดพริกลาบปลาช่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ประมาณนั้น
ใช่ต้มยำปลาช่อนห่อหมกปลาช่อนว่ากันไป
แต่ที่อ่างทองเขามีเมนูเก๋ไก่ไม่ซ้ำใคร
ปลาช่อนเทมปุระปลาช่อนป๊อปทอดสดใหม่กรอบหน้าตาน่ารับประทานนี่แหละค่ะ
เป็นไอเดียของนายขจรเชื้อขำอายุสี่สิบสามปีชาวอำเภอวิเศษชายชาญนะคะ
แล้วก็เป็นเจ้าของปลาช่อนวิเศษฟาร์มที่เปิดบ่อเลี้ยงปลามานาน ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ
ก็เลยมีแนวคิดนะคะว่าอยากจะเลี้ยงเองขายเอง
นอกจากนี้ก็เลยจะแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่าง
ลูกชิ้นปลาช่อนทอดมันปลาช่อนน้ำพริกปลาช่อนปลาช่อนแดดเดียวปลาช่อนลอดถ้ำ

คือน้ำลายก่อนค่ะเอือกใหญ่มาก
ละเมนูนี้ทำไมมัน เออ ไม่ธรรมดา
แล้วก็เอาไปขายตามท้องตลาดไปออกร้านตามงานต่าง

แล้วก็ทุกวันนี้นะยังจะเปิดเป็นแฟนชายขยายธุรกิจด้วยค่ะ
ใครสนใจก็ติดต่อได้ปลาช่อนวิเศษฟาร์มหมู่ห้าตำบลห้วยคันแหลนอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองจ้า
สนใจอะไร สนใจที่จะกิน สนใจที่จะกินท่าทางน่าอร่อยนะครับ